ก็ถามว่าพี่สาวก็ถามว่าเทใส่ทำไม ทีนี้เขาจับสอง
มือเลยนะสาดใส่พี่สาว พี่สาวแบบไม่ได้ตั้ง
ตัวแล้วทีนี้เขาจุดไฟเลยมันก็พึบเลยก็พูดกัน
ดีแต่ทำไมถึงต้องทำกันรุนแรงขนาด
เกินไป สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราตามคดีนี้กันนะคะ
คดีเพิ่งจะเกิดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะคะ
แต่ว่าญาติค่อนข้างกังวลนะคะว่าตกลงแล้วข้อกล่าวหาที่ตั้งกับผู้ก่อเหตุ
แล้วก็รวมถึงตอนนี้ขั้นตอนที่เกิดขึ้นกับผู้ก่อเหตุ

เพราะว่าถ้าตามข่าวคือญาติรู้สึกว่าได้ข้อมูลค่อนข้างน้อย
ถามแล้วก็ไม่ได้คำตอบแล้วตกลงไปถึงไหนกันแล้ว
แล้วก็ถ้าตามข่าวนะคะกลัวว่าจะมี รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีญา
มีคนรู้จัก เป็นสีนั้นสีนี้อะไรอย่างนี้

สภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะคือว่าคือก็เก็บหลักฐานได้ไม่ยากเลย
เพราะว่าเหตุการณ์มีคนอยู่ร่วมด้วยอยู่หลายคนทีเดียว
แต่ทีนี้ทำไมในช่วงเวลาไม่กี่วันถึงรู้สึกกังวลขนาดที่ว่าต้องไปร้องทางบชนนะคะ
เดี๋ยวเราจะคุยกันกับสามท่านในรายการวันนี้
บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะคะว่าคดีนี้อยู่ในพื้นที่ของสนพระขนง
ท่านรองภูมิกับสอบ
แล้วก็ในส่วนของร้อยเวรเจ้าของคดียังไม่มีใครให้สัมภาษณ์เลย
แต่ว่าก็ให้ข้อมูลนะคะแต่ระหว่างรายการเราจะลองโทรพยายามติดต่ออีกครั้งหนึ่ง
เผื่อท่านเปลี่ยนใจจะได้จะได้เหมือนกับสื่อสารกันนะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคดีที่แบบญาติรู้สึกกังวลเนี่ยคือ
สื่อสารกันน้อยสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจนะคะ
ก็เลยทำให้กังวลว่าคดีจะเป็นแบบไหน
วันนี้ที่เราคุยกันสามท่านคือมีคุณบุญมีตาดีนะคะ
เป็นน้องสาวของผู้ที่ถูกไฟไหม้นะคะ
แล้วก็คุณภัยวงตาดีเป็นคุณลุงของผู้บาดเจ็บนะคะ
แล้วก็รวมถึงคุณรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

เรามาเจอกันในวันที่ได้ไปขั้นตอนอื่นเพิ่มเติมมา
ใช่ไหมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะ
ใช่ไหมคะยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะตามที่เป็นข่าวใช่ไหมคะ
กังวลอะไรเยอะไม่กี่วันทำไมต้องไป ร้องนครบานคะ

เราก็ถามฝั่งนู้นเขาก็ไม่เคยมาดูแลเราเลย
ไม่เคยมาถามเราเลยว่าเราเป็นยังไงมั่ง
แล้วค่ารักษาพยาบาลก็ไม่เคยมาถาม

คือจริงก็รู้จักกันนั่นแหละใช่ไหมคะ

เกิดจากที่ทั้งสองท่านผู้ก่อเหตุกับผู้ที่ผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
คือก็คบหากันนะคะคบหากัน
แล้วก็เกิดทะเลาะกัน จนลงไม้ลงมือ จ้ะ
เล่าย้อนกลับไปให้หน่อยวันที่สิบแปดที่เกิดเหตุเป็นยังไงบ้างคะ

วันนั้นเขาพากันทานเหล้าข้างนอกก่อน
เราทานเบียร์กันข้างนอกประมาณเก้าโมงสิบโมงค่ะ

ก็ไม่นะคะจะกินตอนเย็น
พอเขานั่งกินกันข้างนอกมีเรื่องเขานั่งกินกันสี่คน
แล้วเขาก็มีเรื่องทะเลาะกันอีกคนนึงที่อยู่ในวงเล่า
เขาก็เลยย้ายเข้าไปในบ้าน

นั่งกินสี่คนเนี่ยมีใครบ้างคะ
มีป้าจันป้าบัวลุงไรแล้วก็อีกคนนึงเพื่อนบ้านอีกคนนึง

ชื่อเล่น อ่า อันนี้ชื่อเล่นจ้ะ

เขาก็เลยกลัวมีปัญหา
เขาเลยย้ายเข้าไปกินในบ้านสามคน

แล้วก็คนชื่อจันทร์นะคะ
กินสักประมาณสี่ห้าโมง

เล่าได้เลยเล่าได้เลยค่ะเล่าได้เลยจ้า

เขาเขาเขาแบบว่าอะไรนะ ตื่นเต้นนะคะ อ่า ใช่ ใช่ ใช่ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น อ่าเดี๋ยวเรามาไล่กันใหม่เดี๋ยวเรามาไล่กันใหม่ นะคะ อ้าวมาทางทนายรณรงค์ก่อนก็ได้เดี๋ยวมาทาง
ปีกว่านะอ่าสองปีกว่าคือ เอางี้คือเป็นผู้หญิงกับเป็นสาวหล่อ

ใช่ไหมคะคนที่บาดเจ็บเนี่ยก็คือที่เรียกว่าคุณ คุณบัวพี่สาวเราคุณบัว คุณบัว
คนชื่อธอมคนไร อ่าทีนี้สองคนนี้เนี่ย
คบกันมาได้สองปีเสร็จแล้วนะคะทีนี้ ตามปกติก็ดื่มเหล้าด้วยกันอยู่แล้วถูกไหม
ครับ อ่าแล้วตามปกติอาจเสริมก็ได้นะเผื่อคุ้นเคยกันแล้วนะคะ
คือตามปกติคือก็จะจะดื่มกินกันอยู่แล้วใช่ไหมคะตามปกตินี่ดื่มทุกวันไหม
ไม่ค่ะนานนานทีนึง นานนานทีเหรอ
เพราะว่าส่วนมากเขาจะไปขายของที่บังแคร์ ค่ะ นานนานเขาจะกลับมาบ้านทีนึง
เขาจะกลับมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่เขาหยุดขายของเขาถึงมานั่งกินกัน
เวลาเขาขายเขาไปขายด้วยกันไหมไปด้วยกันจ้ะ
ก็คือไปไหนไปด้วยกันตลอดใช่ไหมคะทีนี้ก็จะกินไม่ได้บ่อยนะ
ไม่ได้บ่อยอ่าทีนี้เอาใหม่สองคนนี้ทะเลาะกันบ่อยไหม
ทะเลาะบ่อยมากกินทีไรทะเลาะกันทุกที
ทะเลาะทะเลาะบ่อยมากกินทีไรทะเลาะอันนั้นนะ จ้ะ
กินแล้วถึงทะเลาะหรือตามปกติทะเลาะกันอยู่แล้ว

คือถ้าแบบไม่ไม่กึ่มไม่เมานี่ไม่ทะเลาะเหรอ

แล้วตอนดื่มก็ไม่ได้ดื่มบ่อยด้วยไม่ใช่ทุกวัน

ก้านหน้าอยู่อาทิตย์เนี่ยทุบอยู่

แล้วตามปกติเวลาดื่มด้วยกันเนี่ยจะดื่มกันสองคนหรือจะมีเพื่อน

ยายจันทร์คือคนที่เมานั่นก็ไปกินด้วยกันบ่อย
ทีนี้อ้าว คุ้นเคยกันยังจะได้เล่าต่ออ่า

ทีนี้วันที่เกิดเหตุนั่งกันสี่คน
สี่คนก็จะมีคุณไรนะคะคุณบัวแล้วก็เพื่อนบ้านอีกสองคน

เข้าไปในบ้านอะตอนแรกเขาก็โวยวายเนอะ
คุณไรเขาโวยวายว่าโวยวายที่ทะเลาะกันกับคนข้างนอก
โวยวายป้าบัวก็บอกว่าโวยวายทำไมเสียงดังทำไม
อายเขาโวยวายอย่างนี้แหละไม่อยากอยู่ด้วยแค่นั้นแหละ

เดินออกไปบ้านบ้านแม่เขาที่อยู่ติดกัน

เป็นบ้านเช่าอยู่ติดติดกันใช่ไหมก็คนรู้จักเป็น

เดินไปหาแม่ไอ้หมีทินเนอร์อยู่ไหนเอาทินเนอร์ให้มาให้กูสิ
ว่าอย่างนี้ก็หยิบทินเนอร์มาวางไว้หน้าบ้านก่อนนะ

เดินถึงกันหมดแล้วเวลาเดินไปพูดอะไรกับใครจะได้ยิน
เพราะโทษนะคะเวลาแบบพอมันกึ่มมึนแล้วเวลาพูดมันจะเสียงดังหน่อย

เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินว่าที่เขาเดินไปเขาเดินไปไหน

ทีนี้เราก็เลยได้ยินว่าไปถามหาทินเนอร์ จ้ะ จ้ะ

แล้วแกก็เอาเขามาวางไว้หน้าบ้านก่อน
แล้วก็เดินเข้ามาป้าบัวก็ถามว่าเอาทินเนอร์มาทำไม
แล้วแกก็เดินมาหยิบทินเนอร์เทใส่ผ้าเลย

ในข่าวเนี่ยกองผ้าเนี่ยกองผ้าน่ะมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว จ้ะ

กองผ้าที่ป้าบัวเขาหยิบมาวางไว้

แล้วมาถึงเขาก็เทลาดเลย
ก็ถามว่าเททำไม
เททินเนอร์ใส่ผ้าทำไม เขาก็สาดใส่หน้าเลยแกว่าสาดใส่ตรงคอลงมาเลยค่ะ แล้วก็จุดไฟมันอืม
ตอนจังหวะที่เกิดเหตุจังหวะนี้
แกบอกแกไม่ได้ตั้งตัวเลยตอนนั้น
ทั้งคุณบุญมีแล้วก็คุณภัยวงอยู่ด้วยทั้งคู่ไหม

ไม่ได้อยู่ค่ะ มี น้องนี่อยู่ห่าง

มีป้าจันคนที่นั่งดื่มด้วยกันตอนแรกอะนะ

ยายจันยายบัวยายไลสามคน สามคน

ทีนี้จังหวะตอนที่ลาดทินเนอร์เนี่ยนะคะ
พอลาดทินเนอร์ลงไปเสร็จแล้วเนี่ย

จุดแล้วเนี่ยโยนลงไปตรงไหน
จุดแล้วมันก็มีสารระเหยมันก็ลุกเลยค่ะ
คือไฟมันมาจากอะไร?
มาจากบุหรี่มาจากไฟแชค

ทีนี้ไฟแชคอยู่กับตัวเขาอยู่แล้วหรือเปล่าคะ จ้ะ

ก่อนที่ประกายไฟมันจะไปโดนทินเนอร์เขาพูดอะไร

คนเจ็บน่ะไม่ได้ตั้งตัวเลยเขาบอกอ่า

ลาดใส่ผ้าก่อนแล้วก็ถามว่าลาดทำไม
แล้วเขาก็สาดใส่ป้าบัวเลย

มันมีสารระเหยใช่ไหมมันก็ลุกเลย
คือคืออย่างนี้ค่ะที่เรียนถามละเอียดอย่างนี้คือ
ไอ้จังหวะตอนจุดไฟอะคือจุดแล้ว
คือไม่ทันได้ตั้งตัวว่าจะเอาลงที่ผ้าหรือไปที่คน
แล้วมันก็คือลุกไหม้หรือมันตั้งใจไปที่ผ้า
ยังไงหรือตั้งใจไปที่คนมันชัดไหม

หันหน้ามาหากันเนี่ยสองคนอ่าจ้ะ

ไม่ใช่จะบอกว่าคนที่เป็นพยานนะคะ

ป้าจันเขาอยู่ข้างหลังป้าบัว ไม่เห็นเหรอจ๊ะ

ไม่ถูกแกวิ่งบอกไปเคาะหน้าต่างช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไฟไหม้ไฟไหม้แกบอก อ่าตอนจังหวะ
ทนายรณรงค์ได้สอบก่อนไหมอย่างละเอียดว่าตกลงแล้วมันมัน
มันชัดไหมว่าเขาตั้งใจจะลงไปที่ผ้าไปที่คนหรือว่ามันมันพลึบขึ้นมาเลย
คือผมมาถามว่าเขาตั้งใจจุดผ้าหรือว่าตั้งใจจุดคน อ่าอืม
แต่แกบอกว่าคือจังหวะมันไวมากคือคือหันมาแล้วก็จุดไฟใส่กันเลย
คือคนเจ็บยืนยันว่าจุดไฟใส่ตัวคนไม่ได้จุดไฟใส่ผ้า อ่า
คือคนเจ็บเนี่ยให้ให้การได้แล้วถูกไหมคะ
เขารู้ตัวให้การได้แล้วล่ะนะคะคือเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า ถ้าจุดไฟใส่ผ้าเนี่ยจะต้องก้ม อ่า
ต้องมีจังหวะก้มไปแล้วค่อยจุดเพราะผ้ามันอยู่ต่ำ
เวลาที่จะลาดตัวทินเนอร์ใส่ก็ต้องก้มแต่อันนี้มันคือการ
มันถืออย่างเงี้ย มันเป็นถังสี่เหลี่ยมแล้วถือกันแล้วก็สาดใส่มือเขาก็เลยเปื้อนไปด้วย อืม
ตอนแรกมันถือมือเดียวเพื่อเทมือจะไม่เปื้อนทินเนอร์
แต่พอมาจังหวะที่เทใส่คนเนี่ยมันกระฉอด
มือเขาก็เลยเจ็บแล้วเวลาที่จุดไฟมันก็ติดมือไปด้วย อืม
คือ มันมันสมเหตุสมผลกว่าการที่ตั้งใจจะจุดผ้า อืม
คือที่ถามแบบนี้เนี่ยนะคะมันมีผลต่อการตั้งข้อกล่าวหา
หรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจแต่แต่แค่ถ้าสมมุติเราเป็นคนสู้คดีกัน
มันต้องชัดว่าเจตนาเขาคืออะไรเพราะว่าข้อกล่าวหาที่ตั้งไปตอนนี้เนี่ย
ทางญาติค่อนข้างจะคล่องใจ ใช่ไหมคะทนาย
รณรงค์คือถ้าถ้าเราฟังจากคนเจ็บเอางี้นะที่ฉันพูดแบบตรงไปตรงมา
ถ้าเราฟังจากคนเจ็บหรือญาติคนเจ็บย่อมจะบอกว่าเขาตั้งใจทำร้ายคนเจ็บสิ
เพราะสู้คดีกันอยู่นะ นะคะแต่ทีนี้มันมีใครพิสูจน์ได้ไหม จ้ะ
หรือว่ามันมีการให้การของทางฝั่งผู้ก่อเหตุไหมคะว่า
เปล่ายังไม่ทันตั้งใจอะไรเลยพอจุดก็พึบเลยอะ
ว่าจุดประการไฟมาพึบเลยหรือเปล่าคือทางฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไม่รู้ว่าเขาให้การว่ายังไงเพราะว่าตำรวจไม่ได้แจ้งอะไรเรา
แต่ประจักษ์พยานอีกคนนึงที่อยู่ในที่เกิดเหตุยายจันทร์นะนะ
เขาเล่าว่าตอนแรกเนี่ยที่มันเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่า
แต่พอไปที่โรงพักเนี่ยก็บอกว่าจุดไฟใส่ผ้า
แล้วพอมาอีกสักพักนึงเนี่ยบอกไม่เห็นว่าจุดไฟยังไง

ขึ้นมาใครมาช่วยอะไรยังไงบ้างคะ อ่า นี่ไงคนช่วย คนก็เขาเขาสาดน้ำมันดับ
หมดแล้วก็ ก็มีคนตะโกนให้ช่วยอยู่ข้างใน ก็บอกไอ้ไอ้ตีมันบอกว่า พ่อใหญ่พ่อใหญ่ อืม อืม
ไปช่วยยายบัวด้วยยายบัวโดนไฟครอบอยู่ข้างใน ในห้องน้ำล็อกด้วยนะพ่อใหญ่ตีนถีบเลยนะเขาบอก ผมก็มองมันมืดมองอะไรไม่เห็นก็ ผมก็กั้นใจเดินเข้าไปเห็นยายบัวร้อง ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วยพ่อใหญ่ช่วยหนูด้วยผมก็เข้าไปก็ล็อกคอดึงออกมาก็ช่วยช่วยกันนะบอกว่า พยุงเขาอืม อืม อืม ออกมาก็มากันมานอนอยู่ถนนนะ คือคนเจ็บเนี่ยพอโดนแล้ววิ่ง

ไม่เห็น แต่ต้อง ตั้งใจวิ่งเข้าไป ห้องน้ำมันจะ ก็ ใช้ยังไงใช้เปิดฝักบัวหรือน้ำราดนะ น้ำน้ำในถังมันจะ มีน้ำในถังครึ่ง ถังจ้ะ ตัก ราด มันไม่น้ำมันไม่พอแกก็เอาฝักบัวราด แกบอกแขนนี้ มันมันไม่ยอมดับตรงแขน ตรงแขนข้างนี้มันไม่ยอมดับ จ้ะ อะ ก็วัก ราด ตัวเอง ใช่ไหมคะ อืมอืม อืม อืม ก็พอพอที่คุณไพวงศ์พาออกมาเราก็ถึงได้เห็นภาพตอนออก มาหน้าถนนนั้นใช่ไหม ใช่ไหมจ้าที่เห็นนอนอยู่เจ็บ มันนะอ่า จ้า จ้าจ้าคนเห็นนอนก็ร้องกัน
ทรมานคนเก็บก็ดิ้นรน ทีนี้แล้วคนก่อเหตุที่บอกว่าเขาก็พึบไปด้วยก็บาดเจ็บไปด้วยเนี่ยยังไงคะเขายังไงพอ อืมนอกนี่นอกแค่ไหน แล้วเขาดับตัวเขายังไงเขาเขาเจ็บแค่ไหนอยู่ข้างนอกวิ่งมาอยู่ข้างนอก นอกนอกถนนเลย นอกถนน ตบได้ยินเขาเล่าว่าตบเอาตบตามตามเนี้ยตามเสื้อผ้าตามตัวตามที่ไฟไหม้ แล้วเราเห็นแผลเขาไหมคะ ไม่เห็นเห็นแต่ตอนที่มันออกทีวีตอนพอ
ถ้าคนมาเยอะๆแกก็ลอยเข้าในห้องมองไม่เห็นแหละเข้าไป อยู่ในห้องกันนานตำรวจอะไรมาก็เป็นชั่วโมงอะ เขาจะออก ก็เขาจะเอานำตัวขึ้นรถได้ อืมอืมอืม ค่ะทีนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็คือเจ็บทั้งสองคน ใช่ไหมคะแต่ว่าพี่สาวของคุณบุญมีเนี่ยเจ็บมากล่ะ ตามข่าวคือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายใช่ ไหมทนายรณรงค์ นะคะก็ยังอยู่โรงพยาบาลแต่ว่าก็ให้การได้แล้ว ใช่ไหมคะ จ้ะ เจ็บหนัก จ้ะหนักครับ เจ็บ หนักแล้ว ครับใช่ครับจ้ะ มาสองวันนี้

รู้ว่าอยู่ที่นู่นแล้วผมก็ไม่ได้ถามอะไรอีก แล้วเขาบอกไหมว่า สอบปากคำแล้วเขาว่ายังไงบ้างตั้งข้อหาแล้วเดี๋ยวจะตั้งอะไรเงี้ยเขาบอกรายละเอียดไหมจ๊ะ
ไม่ไม่ได้ต่อครับไม่ได้ต่อเขาก็สัมภาษณ์ยายจันต่อเลย
อ่าพยานซึ่งคนที่คนที่ใกล้ที่สุดตรงนั้นก็คือคุณจันทร์นี่แหละ
ใช่ไหมคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะคะว่าก่อนเข้ารายการทางทีมงานได้ติดต่อทางตำรวจของสนพระโขนงนะคะ
แต่ว่าท่านให้ข้อมูลกันนะคะสองสามท่านเนี่ยให้ข้อมูลนะคะแต่ว่าก็ขอไม่ให้สัมภาษณ์
แต่เดี๋ยวลองดูอีกทีพักสักครู่สักครู่ค่ะ
ทางผู้กำกับยังไม่ให้นะคะมาที่ทนายรณรงค์ค่ะ
นายรณรงค์ตกลงตอนนี้ที่กังวลคือ
คือตอนแรกนะครับที่ทางลูกเขามาหาผมแล้วก็พาญาติมาด้วยเนี่ย
ผมก็เอ๊ะคดีนี้ตำรวจก็แจ้งขอหาไปแล้วนี่

ก็สูงอยู่ เราก็เลยคุยไปเรื่อยๆว่ามันมีเรื่องอะไรที่ อ่า
เขากังวลใจปรากฏว่าหนึ่งเขาอยากให้มีการช่วยเยียวยา
ด้วยเพราะคู่กรณีไม่เยียวยาเลยอย่างที่สองคนเจ็บเนี่ย
บอกกับลูกชายว่าให้มาตามคดีให้แม่ด้วย
เพราะว่ากลัวเขาจะมีการช่วยเหลือกัน

แล้วก็อย่างที่สามก็คือพี่ชายของผู้ก่อเหตุเนี่ย

ก็เลยให้ลูกเนี่ยออกจากโรงพยาบาลมาตามคดีก่อน

คือข้อกล่าวหาวางเพลิงเผาทรัพย์นี่คือต้องการให้เพิ่ม

คือวางเพลิงเผาทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองหนึ่งเจ็ดเนี่ยนะครับ
ถ้าเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสเนี่ย
อัตราโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตเหมือนกัน

ที่จะเผาเนี่ยเขาต้องการเผาทรัพย์สินหรือเผาตัวคนกันแน่
ผมก็พยายามถามพยานที่เห็นเหตุการณ์ที่มาด้วยวันนั้นว่า
เขาเผาแบบไหนลักษณะแบบไหน

ซิว่าแม่ยืนยันว่ายังไงบ้างแล้วที่ตำรวจกับทางยายจันเนี่ยให้การกับตำรวจเนี่ยมันไม่ตรงกับที่แม่เนี่ย รู้สึกยังไง
เขาบอกว่า ทินเนอร์เนี่ยมันลาดใส่ตัวช่วงตัวเขาแล้วก็ทางคู่กรณีเนี่ยเขาก็จุดไฟใส่ตัวเขา
เขายืนยันข้อได้จริงแบบนี้เพราะงั้นเนี่ยข้อหาเนี่ยมันก็ต้องมาดูเรื่องของข้อหาพยายามฆ่าโดยทารุณโหดร้าย
ซึ่งตามกฎหมายแล้วก็อัตราโทษสูงเหมือนกัน
ที่กังวลเนี่ยคือกลัวได้รับโทษน้อยหรือว่าข้อหาไม่ตรงกับพฤติการหรือมีผลอะไรที่กลัวที่สุดตอนนี้
กลัวที่สุดก็คือไม่แน่ใจว่าตำรวจจะทำคดีไปรูปแบบไหนเพราะติดต่อร้อยเวรไม่ได้ ในวันที่มาหาผมเนี่ย คือติดต่อตำรวจไม่ได้เขาก็เลยเขาก็เลยไม่เข้าใจและกังวลใจด้วยยิ่งประกอบกับไม่มีการช่วยเหลือเยียวยาอะไรจากคู่กรณีเลยเนี่ย แล้วก็ติดต่อตำรวจไม่ได้ด้วยเขาก็เลยไม่รู้ว่าคดีมันจะจบแบบไหน อ่าอ่า
คู่กรณีเนี่ยนะคะจริงๆคบหากันมาราวๆสองปีแล้วเนาะสองคนนี้นะคะ ไม่ไม่ได้เดี๋ยวนะคือตัวตัวคนก่อเหตุเนี่ยเขาก็บาดเจ็บใช่ไหมเพราะว่าเขาก็อยู่โรงพยาบาลตอนนี้ถูกป่ะคะอันนี้ข้อมูลเดียวกันนะ อะทีนี้ครอบครัวของผู้ที่ก่อเหตุเขาเคยติดต่อกับครอบครัวทางนี้อยู่แล้วไหมคะในช่วงปีสอจ้ะจ้ะจ้ะ ค่ะ งปีนี้
บ้านพี่สาวอยู่ติดกับบ้านแม่เขาใช่ไหมหนูอยู่อีกซอยหนึ่ง ส่วนมากหนูจะมาหาพี่สาวแล้วก็ เจอหน้าเขาก็ทักทายเพราะฉะนั้นหนูไปเขาก็ อืม อันนี้หมายถึงใคร

เขาอยู่บ้านติดกันกับแม่ค่ะ
ก็ถึงจะถามว่าเออมันก็ไม่

เพราะว่าที่เดินไปใช่ไหมไปเอาทินเนอร์อะไรนี่มาใช่ไหมคะแล้วคือยังไง

ทีนี้เขาน่าจะติดต่อเราแล้วก็ไปถามถามเรามั่ง

ไม่ต้องเบอร์โทรหรอกก็จริงแล้วก็เดินถึงกันแหละใช่ไหมคะ
คือเจอหน้ากันด้วยแต่ไม่ได้ทักไม่ได้ถาม
ก็บอกว่าอาการเป็นยังไงว่าหนักอยู่ผมก็บอกว่าจะหนักอยู่อย่างนี้
เขาคุณแม่บ้านคุณแม่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาอยู่กันกี่คนคะ
ทั้งหมดอยู่สามคน คุณแม่ไอ้หมีไอ้ยายไล มีตัวคุณแม่
แต่อะไรกับบัวอยู่อีกคนละห้องแม่กับไอ้หมีอยู่หลังใหญ่
เพราะว่าเขามีที่มีบ้านแล้วก็มีบ้านให้คนเช่าเยอะ ครับ จ้ะ
แล้วคนอื่นอื่นในบ้านได้เจอไหม คนคนที่ชื่อคุณหมีเนี่ยเขาเป็นใครคะ
เป็นพี่ชาย พี่ชายของอะไร ใช่ อ่าพี่ชายของผู้ก่อเหตุใช่ไหม
แล้วได้เจอคนนี้ไหม โอ้คนนี้เขาพูดใหญ่เขาขี้เมา เจอก็วันนั้นก็ไปสัมภาษณ์
ก็เห็นแต่อยู่ในบ้าน ไม่ไม่เอาเจอเราสิเราเจอเจอเราสิไม่ต้องสัมภาษณ์
เจอเราอะ ทั่วทั่วไปอะค่ะ ไม่เจอ อ่า ไม่เจอไม่เห็น ไม่เห็น ค่ะ
ส่วนมากแม่กับลูกเขาจะชอบอยู่แต่ในบ้านเขาไม่ค่อยออกมาคบใคร อืม
ทีนี้พอเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเอ่อทางเราก็ไม่ได้ไปเหมือนกับแบบ
ไม่ได้ไปหาเพื่อแบบถามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืม ไป ไม่ค่ะเราไม่ค่อย
กำลังจะบอกว่าไปไปไปทวงไหมไปถามหาว่าเอายังไงกันเนี่ย
เขาไปทีไรเขาไม่อยู่ช่วงนี้เขาไปวันไหนวันนี้หนูก็เข้าไปเขาก็ไม่อยู่
หรือเขาไปเฝ้าไปเฝ้าอาการลูกเขาเปล่าคะ ไม่ทราบ อาจจะเป็นไปได้เพราะอาจจะเป็นไปได้ แล้วเขาไปหลายวันแล้วก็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
ให้สอบสวนเพิ่มครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางคนเจ็บเขาติดใจ อันนี้คือคนเจ็บติดใจเลยว่าไม่ ไม่ได้ไม่ได้จุดเผาทรัพย์สินน่ะแต่จุดเผาคนเนี่ย เพราะงั้นอยากให้สอบสวนประเด็นนี้ทางกฎหมายเพิ่มว่า มันจะตั้งข้อหาเรื่องของพยายามฆ่าโดยทารุณโหดร้ายได้ไหม อ่า อ่า อ่า แต่ทีนี้มันจะยากแล้วสิเพราะว่า
พยายามเนี้ยนะคะดูจากดูจากอาการบาดเจ็บดูจากทิศทาอะไรอย่างเงี้ย
มันบอกได้เองไหมคะ ผมมองว่ามันบอกได้เพราะว่าเวลาเอาทินเนอร์ราดที่ช่วงตัวเนี่ย
ถ้าเขาลาดเสื้อผ้าเนี่ยมันควรติดแค่ช่วงเท้า อันนี้มันโดนช่วงหน้าอกช่วงช่วงตั้งแต่คอลงไปทั้งหมดเลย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
ถ้ามีเรื่องทะเลาะกันมาอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการพยายามกระทำความผิด หรือถ้าเกิด เป็นการที่จะวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ยการที่ตระเตรียมออกมาเพื่อทำการเนี่ยก็เป็นความผิดสำเร็จแล้ว แต่ในกรณีนี้เนี่ยมันมีการจุดไฟเข้าไปด้วย ไม่ว่าจะตั้งใจให้ถึงแก่ชีวิตหรือไม่ก็ตามแต่ถ้าเกิดถึงมือ อืมอืมเอ่อ
พยานเนี่ยได้คุยกับตัวพยานเองไหมคะคุณจันเนี่ยว่าตกลงตกลงแกจำว่ายังไงกันแน่นะ ค่ะ
ตอนเช้ามาหนูก็ถามแกเลยบอกยายจันยายจันทำไมไปให้การอย่างนั้นล่ะ
ไหนตอนแรกแกบอกว่าเห็นสาดใส่ป้าบัว
แล้วทีนี้แกบอกว่าเห็นสาดแต่แต่ผ้าไม่เห็นสาดใส่ป้าบัว
ไปให้การอย่างนี้มันไม่ได้แกกลับไปกลับมา

แกก็ไม่ว่าอะไรแกก็บอกแกกลัว
เพราะแกเช่าบ้านเขาอยู่แกกลัวแกบอก

คือเพิ่งเริ่มดื่มแล้วอาจจะเริ่มมึนกึ่ม

ก็กำลังจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นพยานก็อาจจะต้องถูกตัดออกป่ะคะ
ก็ต้องมีการสอบแต่ว่าผู้เสียหายเขายืนยันข้อได้จริง
เพราะว่าตอนเกิดเหตุอาจจะไม่ครบร้อยใช่ไหมคะ
แบบความจำสติสัมปัชญาอาจจะไม่ครบร้อยเพราะว่าดื่มไปนะ
เพราะฉะนั้นอาจจะถูกตัดออกด้วยซ้ำไหมในคดี
ไม่ไม่โดนตัดหรอกครับประจักษ์พยานมีคุณค่าสำคัญที่สุด
เพราะว่าตอนแรกเขาตกใจเขาวิ่งออกมาบอกคนทุกคนเลยนะ
ว่าเขาเขาสาดใส่ผ้าหรือสาดใส่บัวเขาจะสาดใส่เราเราหลบทันแก

เยอะมากเล่าไม่ใช่เล่าครั้งเดียวเล่าหลายครั้ง แล้วเล่าต่อหน้าตำรวจ คลิปเสียง
แกก็เล่าเหมือนที่เล่าให้เราฟัง

พอไปถึงสอนอแก ก็พูด อีกอย่างตำรวจก็ถามว่าอ้าวตอนอยู่นู่นไม่ได้บอกผมอย่างนี้นี่ แต่เมื่อวานเออ
ตำรวจเขาว่าอย่างนี้ทำไมคุณไม่ให้การที่คุณพูดกับผม
เขาบอกเขาเห็นอย่างนี้ไปถึงนู่นเขาบอกเขาเห็นอย่างนี้

ไม่รู้ อ่าไม่เป็นไรทีนี้ค่ะคุณผู้ชม
นะคะดูแล้วก็เอ่อคือในแง่ของข้อโต้แย้งเรื่องของ
แต่ว่าจริงโทษก็สูงสุดก็เป็นโทษสูงสุดคือประหารชีวิตเหมือนกัน
แต่เพียงแค่ว่าพฤติการที่เราเห็น
มันน่าจะมีข้อเก่าหาเรื่องพยายามฆ่าด้วยอย่างนี้ใช่ไหม

อ่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าน่าจะได้สายของลูกชายนะคะ
ออกจากห้องที่คุณแม่นอนพักรักษาตัวอยู่สักครู่ค่ะ

ทางท่านผู้กำกับ โรงพักพระขนงนะคะ
ท่านยังไม่ให้สัมภาษณ์แต่ท่านก็คงรู้แหละว่ากังวลใจ

โอ้ขอบคุณครับ จะนัด
จะนัดญาติเข้าไปนะคะ
จะได้คุยกันจะได้คุยกันจะได้ไม่ต้องกังวลว่าไปถึงไหนแล้ว

ก็คือควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ตั้งแต่วันแรกแล้วแหละ
แต่ว่าเขาบาดเจ็บนะคะก็อยู่อย่างที่คุณภัยวงทราบ

แต่ว่าอันนี้ข้อมูลจากตำรวจนะคะ
คือบอกว่ายังให้การไม่ได้นะคะยังไม่ได้เข้าไปดู

ไปพระขนงเนอะนะคะไปแล้วไปอีก

แต่ว่าอีกหนึ่งคนที่เราจะคุยกันนะคะ
เพิ่งจะเนี่ยค่ะ ออกมาจากห้องคุณแม่เมื่อสักครู่นี้นะคะ
เราคุยกับคุณวรพงศ์จัดสวยนะคะ

ก่อนนะที่คุณแม่บาดเจ็บขนาดนี้นะคะ

เมื่อสักครู่นี้ยังยังอยู่ในห้องกับคุณแม่อยู่เลยใช่ไหม

เป็นยังไงบ้างคะอาการล่าสุดตอนนี้

แต่ตอนนี้มีท้องเสีย

เลยต้องมีการดูแลเพิ่มเติมหน่อยครับ

เดี๋ยวแล้วแล้วคืออ่าคุณหมอบอกไหมคะว่ามัน

อันนี้อันนี้แค่พูดคร่าวนะครับ
ว่าอาจจะเกิดจากการขาดสารอาหารครับ

อ๋อ ครับ
ตอนนี้คุณแม่ทานอาหารได้เองไหม
หรือว่าต้องให้เป็นน้ำเกลือหรือยังไงคะ
ไม่ฮะทาง
ทางสายยางครับ อ๋อ

ไม่ได้ทานทางปากครับ
แต่ว่าก็เพิ่งมาขับถ่ายไม่ค่อยดี
ในช่วงวันสองวันนี้เองใช่ไหมคะ

อ่าทีนี้บาดแผลตรงอื่นค่ะ

ทำแผลไปเรื่อยแล้วก็ให้เนื้อเนื้อตายร่อนออกเรื่อยครับ ครับ อื

แล้วก็จะเข้าผ่าตัดวันศุกร์นี้ฮะ

แล้วก็มีการขูดแผลขูดอะไรครับ

ค่ะแล้วอย่างอย่างคุณแม่เนี่ยคือพูดคุยได้ตามปกติแล้วเนาะ
พูดคุยได้ครับแต่แต่วันนี้แทบไม่ได้คุยเลยครับ
เพราะว่าเหนื่อยมาก
หมดแรงหมดแรงนะคะถ่ายท้อง
อ่าแล้วในในส่วนของแผลเองคุณหมอบอกไหมคะ
ว่าต้องรักษาประมาณสักกี่เดือนถึงจะ พอปกติแล้วคะ
ประมาณนะครับคุณหมอประมาณสามถึงสี่เดือนครับ

คุณแม่นานเอาการอืมใช่
ใช่นานค่ะเพราะว่าแหมนอนกว่าจะผ่านไปแต่ละวันนะ
แล้วก็คุณแม่คุณแม่ยังคุยกับคุณวรพงศ์เรื่องคดีอยู่ไหมคะ
ว่าคุณแม่คิดยังไงคุณแม่กังวลอะไรอยู่ไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ดูท่านสบายใจขึ้นครับ
เพราะว่าจากที่ไปเดินเรื่องมาอะไรมา
แล้วก็สื่อต่างเข้ามาอย่างนี้ครับ
คุณคุณวรพงศ์ตอนนี้เนี่ยนะคะที่เราจัดรายการกันอยู่
เมื่อสักครู่นี้ผู้กำกับโรงพักพระขนง
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนัดญาติญาติเข้าไปพูดคุยนะคะ

พรุ่งนี้เป็นช่วงช่วงบ่ายสองครับ
บ่ายสองแล้วจะให้เนี่ยค่ะให้ให้คุณน้าให้คุณลุงเข้าไปพร้อมกันหรือว่า

ค่ะทีนี้ในส่วนของคดีเมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับผู้กำกับ
คุยกับตัวภูมิกับเองไหมคะหรือว่าเป็นร้อยเวรโทรมาคะ

ก็ให้เข้าไปคุยกันพรุ่งนี้ครับเรื่องที่เราไม่สบายใจหรืออะไรยังไงอย่างนี้
ท่านบอกไหมว่าท่านได้สอบคนก่อเหตุยังคะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตามต่อหน้าเลยดีกว่า
ค่ะแล้วก็เรื่องข้อเก่าหายังไม่ได้พูดรายละเอียดกันใช่ไหมคะ
ยังครับแค่โทรมาให้เข้าไปพบครับพรุ่งนี้
แล้วตัวคุณวรพงศ์เองที่อยู่กับเฝ้าคุณแม่ดูคุณแม่อยู่
ณตอนนี้นะยังกังวลอะไรอีกไหมคะ?
กังวลล่ะกังวลก็
เรื่องแผลกับช็อกแค่นั้นครับเพราะว่าให้น้ำเกลือเยอะครับ

ใช่ครับคดีผมก็ดูสบายใจขึ้นมากครับ
คุณวรพงศ์ค่าใช้จ่ายวันหนึ่งวันหนึ่งนี่จ่ายไปเท่าไหร่คะเนี่ย

ของคุณแม่ก็ออกเยอะครับ
มันประมาณไม่ได้หรอกครับ

จ่ายไป ยี่สิบแปด สองรอบได้ไหม

โรงพยาบาลที่แล้วจ่ายไปเท่าไหร่คะออกมาเนี่ย
โรงพยาบาลที่แล้วมันเป็นฉุกเฉินของต่อปีครับ
จ่ายไม่เยอะครับอืมครับ
แล้วก็ตอนนี้ที่จ่ายไปทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยนะคะ

แต่ไม่ได้จ่ายอะไรครบขนาดนั้นหรอกครับ
เพราะว่ามันผมมีสิทธิ์จ่ายตรงครับ อ่าอ่าครับผม

อย่างที่หมอบอกว่า สามสี่ เดือนน่าจะดีขึ้นแบบหายแล้วเนี่ย
นะคะคือ สามสี่ เดือนเท่ากับว่าคุณแม่ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
หรือว่าสามสี่เดือนคือออกจากโรงพยาบาลมาดูแลต่อที่บ้านคะ
เดือนออกจากโรงพยาบาลครับ
หมอบอกไว้ไหมว่าพอหลังจากสามสี่เดือนคุณแม่จะกลับมาได้ขนาดไหนคะ
จากแผลที่เจอไปทั้งหมดเกือบเกือบทั่วตัวเนาะ
อันนี้ยังไม่ได้บอกครับบอกแค่ว่าไม่ไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับ
ยังไงก็ทำงานอาจจะมีเส้นตึง
คือทำงานไม่ได้เหมือนเดิมครับ
โดน มีตึงเป็นบางจุดอย่างนี้ครับ
ที่โดนไหม้เยอะอะไรยังไงอย่างนี้ครับ
แต่ว่าการเดินเหินยังทำได้ปกติใช่ไหมคะ
อาจจะมีแบบตึงเล็กน้อยบางจุดอย่างนี้ใช่ไหม

แล้วเดี๋ยวก็นัดกันอีกทีสำหรับญาติญาติที่อยู่ในรายการตอนนี้นะคะ
ขอบคุณคุณวรพงศ์ตอนนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ่าพรุ่งนี้น่าจะเคลียร์มั้งคะอ๋อมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะทางตำรวจบอกด้วยนะคะว่า ครับ ครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องกังวลเรื่องที่บอกว่าผู้ก่อเหตุมีญาติเป็นทหารอะไรเนี่ยนะ อ่าเพราะว่าคือท่านไม่ได้พูดอย่างนี้ดิฉันขยายความท่านบอกแค่ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องตำ ครับ
กดดันท่านขยายความเพราะมีประเด็นนี้อยู่ในข่าวนะคะ
น่าจะโอเคแล้วไหม นะ จ้ะ

เราเราไม่ได้สายตำรวจแต่ว่า ท่านก็โทรมาบอกในรายการนะ

คือผมมายังไงก็ได้ขอให้ญาติเขารู้สึกว่าเขาเชื่อมั่นในกระบวนการ
ว่าเราไม่ทำงานบนพื้นฐานของการไม่ถูกกดดันไม่ถูกแทรกแทรง
เราก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้บาดเจ็บผู้เสียหายอย่างเต็มที่และถึงที่สุด

คนละพ่อละแม่กัน

ไม่ใช่คนที่บอกว่าอยู่บ้านนั้นที่ชื่อคุณหมีอะไรนะ

อันนั้นก็ใช่แต่มันแม่เดียวกันคนละพ่อ

คือว่าสามคนนี่พ่อคนละคนกัน
แต่ทีนี้คนที่บอกว่าเรากังวลเรื่องมีญาติเป็นทหารไหม

ตำรวจยังไม่ได้มีแรงกดดันอะไรมาครับนะคะอ่า
ส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวก็นัดกันลูกชาย

อันนี้ถือว่าก็คืบหน้าระดับหนึ่งนะ

ก็บอกทนายรณรงค์เขาก่อนเลยชั้นแรก

ขอบคุณทนายเอกนะคะขอบคุณค่ะครับผมครับขอบคุณครับ